กสทโทรคมนาคม หรือ แคท Telecom มูลค่ากว่า สองแสนล้านบาท
เป็น ตำแหน่งที่ผมไม่เคยคาดหวังมาก่อนนะ
ว่าว่าผมจะมาบริหารองค์กรที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้
นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาส
ประสบการณ์ในอาชีพครูด้านวิศวกรรม
ถ่ายทอดสู่การบริหารธุรกิจ
การพัฒนาคือหัวใจสำคัญ
รู้จักกับพันเอกสรรพชัยหุวนันท์
ในถอดสูตร ทางไทยรัฐนิวส์โชว์อาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้